อันนี้เจอตัวแล้วครับคนร้ายที่ก่อเหตุไปยิงสองนัดใส่หัวของเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเพราะหึง
คือเขาเนี่ยเลิกกับแฟนสาวได้ประมาณสักสิบกว่าวัน ต่างฝ่ายต่างก็แยกกันอยู่แล้วมาเห็นว่าแฟนสาวไปซ้อนท้ายผู้ชายคนใหม่ ค่ะ
ซึ่งเป็นเพื่อนเขาเหมือนกันนะครับเอาปืนไปยิงเลยครับสองนัดผู้ชายคนนั้นตายเลยนะครับเป็นพนักงานรีสอร์ท
ตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชรับแจ้งว่ามีคนถูกยิงก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุคือบริเวณนี้ครับ
ริมถนนสายเบญจมะน้ำแคบอยู่ในตัวเมืองนครศรีธรรมราช พบร่างของในฟิล์มพีรพัฒน์อายุ ยี่สิบสาม
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้ากกหูซ้ายกระสุนฝังในสองนัดแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงชื่อว่าแนนอายุยี่สิบห้า
นั่งร้องห่มร้องไห้ครับมีบาดแผลด้วยเพราะว่า
เธอนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ของคนที่ถูกยิงมาแล้วรถมอเตอร์ไซค์ล้ม
แผลถลอกเกิดขึ้นแล้วก็มีคราบเลือดเต็มถนนเลยครับ
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายในฟิล์มสิ้นใจตายนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่สองปลอก
และมีหัวกระสุนหนึ่งหัวติดอยู่ที่หมวกแก๊ปของผู้ตายด้วย
เพื่อนผู้ตายนางสาวแนนครับบอกว่าคนที่ก่อเหตุ
คือในหนึ่งหรือนายนิติพงศ์อายุ ยี่สิบหก เป็นแฟนเก่าของเธอ
จะเลิกกันได้สักสิบกว่าวัน
หลังจากก่อเหตุในหนึ่งนั้นขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปแล้วครับ
ส่วนผู้ตายคือในฟิล์มเนี่ยทำงานเป็นพนักงานรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่เท่าไหร่ครับ
ก่อนเกิดเหตุตัวของในฟิล์มผู้ตายคนนี้ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากรีสอร์ทแล้วแนนเนี่ยนั่งซ้อนท้าย
พากันไปร้านสะดวกซื้อจะไปซื้อของ พอมาถึงจุดเกิดเหตุนั้น
ในหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบแซงซ้ายขึ้นไป
แล้วชักปืนเก้ามอมออกมาจ่อยิงเข้าที่หัวในฟิล์มสองนัด
ต่อหน้าต่อตาเธอเลยฮะ หลบหนีไปโดยการขี่มอเตอร์ไซค
ช่วงสายที่ผ่านมาปรากฏว่าผู้ก่อเหตุมอบตัวกับตำรวจแล้วครับ
ในหนึ่งตัดสินใจมอบตัวกับตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราช
ยอมรับว่าก่อเหตุจริง แต่เขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจ
ตอนนั้นเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบครับ
สอบปากคำเสร็จแล้วในหนึ่งอ้างว่าปืนเนี่ยไปโยนทิ้งในคลองอุตภัว
แต่ว่างมหาก็ไม่เจอน้ำตื้นด้วยนะครับก็เลยคุมตัวกลับมาโรงพัก
แจ้งข้อกล่าวหาในเบื้องต้นและเจ้าตัวปฏิเสธที่จะทำแผนครับ
ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัวนี่คือบรรยากาศตอนงมหาปืน
พ่อผู้ตายบอกแบบนี้ครับพี่กระเต็นคุณผู้ชมทั้งสามคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะ
ทั้งผู้ตายคนก่อเหตุและแนนเนี่ยแล้วลูกชายเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว
ไม่ได้คบหากับแนนน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดแล้วเอาถึงตายเลยอะ ค่ะ